ข่าวแรกช่วงแรกวันนี้นะคะ

หมาหมู่หมาหมู่หมาหมู่
เคยสิมันมาเป็นพวกเป็นฝูง
มันจะต้องมากันเยอะสองตัวสามตัวนี่แหละ

มันต้องมีลีลามันต้องมีจังหวะ
จู่เนี่ยมันจะต้องพุ่งเข้าไปเลย

เดี๋ยวจะพาไปดูหมาเวลามันจะทะเลาะกัน
มันจะมีเรื่องกันมันจะมีชั้นเชิง

หมาเหมือนรถบัมป์อะคุณ ทำไมโยกโยกโยกอย่างเงี้ยคะ

ไม่เคยเห็นนะครับเวลามันจะหาเรื่องกันแบบนี้

อ๋อเหรอ ต้องมีแบบโยกย่อ

เป็นหมู่เป็นพักพวกกัน ต้องทำท่าเหมือน
กัน ใช่ไหมเหมือนแบบรถบั๊ม
คุณ ไอ้อีกตัวหนึ่งก็งงว่า
ทำไม จะเข้ามาไหม
ตัวที่ถูกจูงอยู่ทำอะไร
ถามได้จะต้องทำด้วยไหมคิดในใจ
ทำสามตัวนี่ฮานักจริง
ว่ามันน่าจะมาชวนเต้นมากกว่านะ
ไม่ได้มาหาเรื่องหรอกเอานายมาลองทำแบบเราสินาย
นายทำได้เปล่า นายเป็นหมามีเจ้าของนายทำได้เปล่า

เนี่ยสเต็ปเป๊ะเลยพร้อมกันเลยอะ

ติดโชคหรือเปล่า

ทำไมเป็นจังหวะเดียวกันขนาดนี้ หมุนพร้อมกัน
น่ารักมากเลยคุณผู้ชม

จริงนะเราไม่ได้ใส่ถ่านเข้าไปนะคุณนะ
ตลกอะพอเห็นแบบนี้ก็แบบเออน่ารักดี
ไม่เคยเห็นแบบนี้จริง ไม่เคยไม่เคยตัวเดียวก็แปลกนี่สองตัว ใช่ จังหวะเดียวกัน
ชอบไปเรียนที่ไหนมา

งั้นเราก็ไปลองดูไหมสามคนเบรก
ไปเราลองทำพร้อมกัน เอาเดี๋ยว